มาถึงวินาทีที่สำคัญแล้วครับคุณผู้ชมครับวินาทีนี้จะตัดสินอนาคตของครอบครัวพ่อชายจากจังหวัดฉะเชิงเทราว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่มาลุ้นไปพร้อมๆกันครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
อกจากจะตอบถูกแต่ละข้อแล้วนะครับ
ยังมีสิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปขายตู้โบนัส
ซึ่งกุญแจแต่ละดอกนี้นะครับจะมีเวลาไขทั้งหมดยี่สิบวินาทีต่อหนึ่งดอกนะครับ
ซึ่งภายในตู้โบนัสของเรานะครับ
จะมีเงินโบนัสหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้

ผมก็มารอลุ้นไปพร้อมกับครอบครัว
ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรก
จากเรื่องเกมต่อชีวิตครับ

ค่ารถไปหาน้องเฟย์สองร้อยมีไหม
แม่ก็เอากับแม่ไปก่อนสองร้อย
แม่ก็เหลือสักร้อยติดตัวก็พอแล้ว
ก็สงสารลูกแต่ยายก็ช่วยไม่ได้
เพราะว่ายายกินแค่เงินของสูงอายุกับพิการ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
พิธีกรรายการเกมต่อชีวิต
ไม่เคยใส่เสื้อสูตรสีใดต่อไปนี้
ข้อหนึ่งสีอะไร

ถูกถูกถูกถูกถูก
ถูกถูก ถูก ถูกถูกถูก ถูก ถูกถูกถูกครับ
ย่าทำได้แล้วนะ
นี่แฟนตัวยงจริง
พิธีกรรายการเกมต่อชีวิตนะครับหรือผมเองเนี่ยนะครับ
ไม่เคยใส่เสื้อสูตรสีเขียวเลย
ก็จะใส่สีฟ้าบ้างสีชมพูบ้างนะครับ
ส่วนสีเหลืองนั้นก็ใส่ช่วงที่มี
การเฉลิมฉลองพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ

ครอบครัวของพ่อชายจากจังหวัดฉะเชิงเซานะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท
และได้รับกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
เอาละครับนี่เพิ่งหนึ่งข้อนะครับ ครับผม
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับ

หนูเห็นทุกคนเขาลำบากค่ะ แล้วก็เฟย์ด้วย

แล้วหนูเลยต้องออกไปหาเงินค่ะเพื่อมาช่วยแบ่งเบาภาระด้วยค่ะ
หนูอยากให้เฟย์หายค่ะ
แล้วก็อยากให้เฟย์ได้บ้านใหม่ค่ะ

ตัวการ์ตูนในภาพตามตำแหน่ง
ใส่กระโปรงสีอะไร

ถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูก

ถูก ถูก ถูก ถูก ถูก ถูก ถูก
ตอบข้อสี่นี่เลย ข้อสี่
ตัวการ์ตูนในภาพนะใส่กระโปรง
สีแดงสีส้มชมพูและก็ม่วง

ตอนนี้ก็ยังมีโอกาสที่จะลุ้นเงินหมื่นและเงินแสนอยู่นะครับ

ก็อยากให้ชีวิตครอบครัวกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง
ชีวิตเราจะได้มีความสุขพร้อมหน้าพร้อมตากัน
ถ้ามีเงินสักก้อนหนึ่งผมอยากทำบ้านใหม่
หรือว่าห้องใหม่ให้ห้องใหม่ให้น้องเฟย์
ถ้าปล่อยเป็นแบบนี้เขาก็อาจจะป่วยได้อีก

สามารถติดเชื้อในกระแสเลือดได้

ใจผมอยากให้เขากลับมาทุกวินาทีนะ
สีไม้อัดจำนวนสองแผ่น
ภายในเวลาสามนาที

ถ้าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงภารกิจในข้อนี้ผ่านนะครับ

ไม่ได้ครับ ได้ได้ได้

เอาเจ้าที่เจ้าทางช่วยหน่อยจ้ะ

พี่หลืมมีอยู่
ทำเวลาภายในทำเวลาทำเวลา ทำเวลาทำเวลา อืม

นาทีสี่สิบเก้าวินาทีครับ
ก็ยังพอเหลืออยู่นะฮะ
ตัวน้อยเขาทำพ่อประนีตมากเลยนะ
ไอ้เจ้าฟุ๊กก็ทาแบบโอ้โหพ่อคุณ

เอาละฮะตอนนี้ครอบครัวของพ่อชายจากฉะเชิงเซานะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
และกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
ยังเหลืออีกหนึ่งข้อที่ให้ได้ลุ้น

ถ้าทำได้ถ้าผ่านนั่นหมายถึงว่า

แล้วยังได้กุญแจต่อชีวิตเป็นสามดอกด้วยกัน
ก็ต้องเอาใจช่วยกันแล้วลุ้นกันต่อเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
จากเรื่องสุดท้ายว่าครอบครัวพ่อชายจะสามารถ
พิชิตเงินหนึ่งแสนบาทกลับไปบ้านได้หรือไม่
จากเรื่องภาษาไทยมสามครับ

เพื่อจะได้ให้พ่อดูแลพี่เฟย์อย่างเต็มที่ครับ
ผมช่วยพ่อหาเงินโดยไปทำงานร้านขนมจีน
ไปเก็บจานแล้วก็เสิร์ฟให้ลูกค้าครับ
แล้วก็ได้เงินวันละสองร้อยครับ

ถูกถูกถูกถูก ถูกถูก ถูกถูก

ตัวเลือกที่สามเคหสถานครับ
ครอบครัวพ่อชายมีโอกาสได้เลือกโบนัสหลังตู้

กุญแจต่อชีวิตได้สองดอก

กุญแจต่อชีวิตนี้นะครับ
เป็นโบนัสที่จะติดไม้ติดมือกลับไปบ้าน

ครอบครัวพ่อชายจะส่งใคร
ขึ้นมาเลือกกุญแจต่อชีวิตครับ

กุญแจแต่ละดอกจะมีเวลาไขทั้งสิ้นยี่สิบวินาที
เพราะฉะนั้นรวมแล้วสองดอกสี่สิบวินาที

จะได้มีเวลาไขได้พอนะครับ

เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนเร็ว เร็ว เร็วเปลี่ยน ไม่ออก เปลี่ยน เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว

จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไหร่

จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไหร่ เท่าไหร่ เชียร์เลยเอาเลยได้เท่าไหร่ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ ข้าวสาร เหลือโบนัสหลังตู้อีก

จะได้โบนัสหลังตู้กลับไปบ้านเท่าไร เท่าไรเชียร์เลยลูก

หลังตู้ใบที่สองนี้โบนัสก็คือ หนึ่งหมื่น บาทอยู่ที่นี่เองนะครับ มีอีกหนึ่งตู้โบนัสที่เหลือนะครับนั่นก็คือตู้โบนัสที่สี่ ห้าพัน ก็ได้ข้าวสาร เงินรางวัลหลังตู้นั่นก็คือ ห้าพัน บาท วันนี้นะครับครอบครัวของพ่อชายนะครับจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับได้รับทุนไปต่อชีวิต หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทพร้อมกับข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม ห้าพันบาท

เอาละครับพ่อครับวันนี้ได้มาร่วมรายการของเรา
ถามความรู้สึกหน่อยว่ารู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ดีใจครับ สมราคาที่ลูกสาวได้เขียนจดหมายมา

พ่อชายมีอีกหลายครอบครัวที่เผชิญวิกฤตคล้ายกันกับพ่อ
แล้วหลายคนพยายามที่จะลุกแล้วแต่เขาอาจจะหมดกำลังใจ
วันนี้ถ้าเพื่อนร่วมโลกได้ดูรายการของเราอยู่
พ่ออยากให้กำลังใจอะไรกับคนที่กำลังท้อแท้ชีวิต

ถ้ามีแรงก็จงทำแล้วเดินหน้ากันต่อไป

คำว่ารักมันยิ่งใหญ่ เมื่อได้รู้ว่าเราได้มอบความรักนั้นให้กับใครสักคน
และหัวใจของคนเป็นพ่อคนนี้นะครับได้มอบให้กับลูกที่เขารักทั้งสองคน
ผ่านคำว่าเสียสละอดทนสู้เพื่อลูกมาตลอดสิบสามปีแล้วก็ยังคงสู้ต่อไป
เรามาร่วมช่วยกันนะครับคุณผู้ชมคนละเล็กละน้อยช่วยต่อชีวิตให้กับผู้ชายที่ชื่อว่าชายคนนี้
ให้เขาได้เดินต่อได้เดินไปพร้อมกับลูกทั้งสองคน
วันนี้ขอบคุณครอบครัวพ่อชายมากนะครับที่มาร่วมรายการเราในวันนี้ขอบพระคุณมาก คุณพระคุ้มครองนะครับคุณย่า ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
พบกับผมและโจทย์คำถามเพียงสี่ข้อเพื่อลุ้นเงินรางวัลสูงสุดหนึ่งล้านบาทไปต่อชีวิตให้กับคนในครอบครัว
วันนี้เกมต่อชีวิตหมดเวลาลงแล้วผมชยามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ ผมมีภาระหน้าที่ต้องหาเงินมาใช้ในครอบครัว
อาชีพชาวประมงหาปลา ภาระหนี้สินตัวสองธนาคารนี่ มันมาทำให้ผมต้องนอนไม่หลับก็ผมว่าจะโดดน้ำตาย พอดีภรรยาผมดึงไว้ ทำปลาส้มใส่ถุงนะฮะจำนวนสิบสองถุงสามนาที
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร